ส่วนในเรื่องของความคืบหน้าคดีรถเบนท์ชนรถฟอร์ด
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้เข้าเยี่ยม
แล้วก็ให้กำลังใจครอบครัวผู้เสียชีวิต
พร้อมกับเร่งรัดทำคดีให้เร็วที่สุดนะครับ
ในขณะที่ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งระบุว่าผู้ต้องหา

พร้อมกับเตรียมประสานกับทางโรงพยาบาลสมิติเวศ
เพื่อขอผลตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์

ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งเปิดเผย
ภายหลังได้เชิญญาติของสองนิสิตที่เสียชีวิต
จากเหตุการณ์รถเบ้นชนรถฟอร์ดเมื่อวันที่ สิบสาม มีนาคม
เพื่อชี้แจงและทำความเข้าใจเกี่ยวกับการทำคดี
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งระบุเพิ่มเติมว่า
เจนพบวีรพรผู้ต้องหายังให้การปฏิเสธ
ข้อหาขับรถโดยประมาทในขณะเมาสุรา
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
และจะขอต่อสู้คดีในชั้นศาล
ส่วนข้อหาขับรถโดยประมาทผู้ต้องหาให้การรับสารภาพ

เพื่อขอผลตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์
เนื่องจากผู้ต้องหาได้ปฏิเสธการตรวจแอลกอฮอล์
ส่วนจะมีประวัติการเสพยาเสพติดด้วยหรือไม่

ผู้เสียชีวิตเชื่อมั่นว่าการทำงานของพนักงานสอบสวนชุดใหม่
จะสามารถให้ความเป็นธรรมกับครอบครัว
แล้วก็เป็นไปตามกระบวนการยุติธรรม
ส่วนกรณีที่มีข้อความปรากฏในสังคมออนไลน์
ว่าผู้ต้องหาจะชดเชยค่าเสียหาย
ให้กับญาติผู้เสียชีวิตเป็นจำนวน สิบห้า ล้านบาท
นางสาวนงครัฐยืนยันว่ายังไม่เคยได้รับการติดต่อใด
ซึ่งเป็นหน้าที่ของทนายความที่จะเป็นผู้ดำเนินการต่อไป
ขณะที่พลตำรวจเอกพงศพัฒนพงษ์เจริญรอง
บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ได้เป็นตัวแทนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เข้าพบนายภัยบูลและนางทองทิพย์ถาวร
พ่อแม่ของนายกฤษณะถาวรผู้เสียชีวิต
เพื่อให้กำลังใจแล้วก็ขอโทษที่ตำรวจทำคดีล่าช้านะครับ
โดยรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยืนยันว่าจะเร่งรัดคดีให้เร็วที่สุด
พร้อมชี้แจงความคืบหน้าคดีว่าล่าสุดได้สั่งการ
โอนคดีไปยังกองบังคับการตำรวจภูทร

แล้วก็ได้แจ้งข้อหาเพิ่มเติมนายเจนพบ
ความผิดฐานขับรถในขณะหย่อนความสามารถ

ขับรถโดยประมาทและขัดขวางการทำงานของเจ้าหน้าที่ครับ